ท่านผู้ชมครับอ่าลองคิดดูเล่นเล่นว่าถ้านั่งรถโดยสารไป
แล้วถูกทิ้งไว้กลางทางทำยังไง โอ้โห ค่ะยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นด้วยค่ะ
ยืนหนาวรอเลยอะค่ะ ไม่ใช่เพื่อนทิ้งนะนี่รถโดยสารนะ
กันทั้งคันนะฮะอ่าเป็นเหตุการณ์ที่มีนักศึกษานุ่ม
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดธันวาคมช่วงกลางคืนนะครับ
บอกว่ารถตู้ลืมผู้โดยสารทั้งคันนะยืนงงหนาวก็หนาว
ทิ้งไว้ที่ปั๊มปตทแล้วลุงก็ขับออกไปเกือบสี่สิบกิโล
ลุงแกกำลังจะจอดให้คนลงหันมาดูไม่มีคน
แกก็เลยให้คันที่ตามหลังมารับผู้โดยสารมาให้เพราะว่ากลับรถไกล
จะไปว่าแกก็แหม่ยังไงอยู่เพราะว่าพอเจอกันเนี่ย
แกก็เปิดประตูรถแล้วบอกว่าเอามามากลับมาขึ้นรถเรา
แล้วแกก็อายุเยอะแล้วไงคนขับรถอะ
สายกรุงเทพพัทยาเขาขึ้นจากเอกมัยนะครับจะไปพัทยาใต้
เห็นเรื่องนี้แล้วแม่ก็ต้องไปหากันหน่อยแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คือตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าคนขับชื่อทรงพลนะ
วันนี้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปหาลุงทรงพลหน่อยค่ะเจ้าของรถตู้นะฮะ
เขาบอกว่าลืมผู้โดยสาร เจ้าของรถชื่อนายทรงพลกองทองนะ
อ่าเราก็ไปตามหานะครับมีคนขับรถชื่อนี้จริงจริงนะครับ
อ่าช่วยกันหาจนเจอนะฮะพอไปเจอเนี่ย
พี่ทรงพลบอกไม่ใช่ผม ใช่นี่นี่เห็นไหม หัวเราะเลยอะพี่ทรงพลอะ
กมือแล้วไม่ใช่ผม ไอ้รถน่ะรถผม แต่คนที่ขับไปเนี่ย ค่ะ
เขาชื่อมานิดเป็นเพื่อนกันมาขอเช่ารถไปขับต่ออีกทอดนึงนะครับ
ดังนั้นชื่อเจ้าของรถก็เลยแปะอยู่ข้างรถคนก็เลยเข้าใจผิด
คิดว่าคนขับรถตู้วันนั้นคือทรงพลจริงแล้วไม่ใช่
หลังจากเกิดเรื่องถามแล้วคุยกันแล้วคุยกับมานิดแล้ว
ทรงพลบอกถามมานิดแล้วมานิดบอกว่าอย่างนี้
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยคือเจ็ดธันวาคมมานิดขับรถตู้
รับผู้โดยสารประมาณสิบกว่าคนจากขนส่งเอกมัยจะไปพัทยาใต้
ไปถึงกลางทางเป็นปั๊มแก๊สเอ็นจีวีแถวแยกบ้านเก่าจังหวัดชนบุรี
จอดเติมแก๊สอ่าทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ยนะ
ก็ถามผู้โดยสารว่าจะมีใครลงไปเข้าห้องน้ำอะไรยังไงไหม
ไม่มีใครขอลง นายมานิดเขาก็ลงไปเข้าห้องน้ำคนเดียว
แต่ทีนี้ตามกฎของปั๊มแก๊ส เวลาเติมแก๊สถ้ามีผู้โดยสารเนี่ย
เขาต้องให้ลง เดี๋ยวมันอันตรายนะครับ คือพี่มานิด ค่ะ
โชเฟอร์เนี่ยเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วแต่พนักงานปั๊มแก๊สเนี่ย
มาบอกผู้โดยสารว่าเออต้องลงนะครับ เดี๋ยวไปรอตรงจุดที่เขาเตรียมไว้ให้รอ ค่ะ
ก่อนระหว่างรถเติมแก๊สเขาก็ลงไปกันหมด ค่ะ
เหลือแค่สองสามคนที่อยู่เบาะหน้าที่เขาหลับ แล้วเขาไม่ลง
พี่มานิดกลับมาถึงเข้าห้องน้ำเสร็จรถเติมแก๊สเสร็จ
เปิดประตูรถขึ้นมันมืดไงคุณเขียนมาสอน
เห็นคนที่อยู่เบาะนั่งข้างหน้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ย
เมื่อกี้ก็ถามกันแล้วไม่มีใครลง ก็ขับรถออกไปเลย ไม่มีใครลงใช่
ก็มีอยู่ข้างหน้าสามทุ่มกว่าก็ขับออกไป
จนไปถึงจุดตลาดหนองมนต์จำได้ว่าอันนี้เป็นป้ายแรก
ที่มีผู้โดยสารเขาแจ้งลงเอาไว้ ก็ไปไกลนะจากปั๊มอะ
ไปถึงจุดเนี้ย ใช่เกือบสี่สิบโล ไปไกลอะ
พี่มานี่สงสัยไม่ได้มองกระจกหลังเลยหรือมันมืด
นะครับตลาดหนองมนต์หันไปดูอ้าวเฮ้ย
ไม่มีใครเลยมีแต่สองสามคนที่นั่งอยู่ข้างหน้า
หลับมาตลอดทาง เอกใจขึ้นได้ว่าสงสัยปั๊มแก๊สแน่
นี่ฮะก็เลยรีบตีรถกลับไปรับผู้โดยสารที่ตกค้างอยู่
ค่ะ ตกใจมากตกใจมากก็
ก็พยายามบอกทุกคนว่าไม่ใช่เรานะอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้แก่ถึงขนาดอายุหกสิบแล้ว
สอบถามตอนเช้าว่าคุณลืมอะไรอย่างนี้

ตอนที่ไปเติมการ์ดเขาได้สอบถามผู้โดยสารแล้วว่า
มีใครที่จะลงเข้าห้องน้ำไหมทำธุระไหมซื้อของในเว่นไหม
ถ้าทุกคนก็คือพอมันมืดแล้วก็อยากจะนอนนะครับ
ทุกคนก็ปิดไฟในเก๋งผู้โดยสารก็ปิดไฟเองนอน

แกก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำกลับมาก็คือ
ก็เห็นยังอยู่เหมือนเดิมแกก็เลยขับรถออกไป
มารู้ตัวอีกทีคือผู้โดยสารจะลงป้ายหน้า
ก่อนจะเข้าตลาดหนองมนต์แยกคีรีครับผม
เพื่อที่จะสอบถามว่าผู้โดยสารที่จะลงหนองมนต์ให้เตรียมตัว
แต่ไม่มีใครตอบรับเลยครับไม่มีผู้โดยสารในรถ
เขาก็เลยชะงนหันไปดูในรถไม่มีเลยสักคน
ก็เลยวนรถกลับมารับใหม่ครับ
แต่ข่าวที่ออกมาตอนแรกเนี่ยบอกว่า ให้รถอีกคันไปรับ
โชเฟอร์เขาบอกเพื่อนที่อยู่แถวปั๊มบอกว่า รับมาส่งให้หน่อยตีกลับเดี๋ยวมันไกล ใกล้กว่า
แต่ว่าพี่ทรงพลเขายืนยันว่าถามพี่มานิดแล้วเขาวนกลับมารับนะครับ
ก็คงจะลืมแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟเช็คก่อน
ก่อนออกรถว่าเออผู้โดยสารอยู่ครบไหมนะครับ
เพราะว่าเกรงว่าผู้โดยสารหลับไม่กล้าเปิดไฟเดี๋ยวจะรบกวนนะฮะ
ผู้โดยสารก็อยู่กันหนาว ลมเย็นเชียวปั๊มด้วย ลานกว้าง ใช่ ด้วย
ส่วนผู้โพสต์นะครับคือคุณรัชชานนท์นะฮะซึ่งเป็นนักศึกษานุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
เราสอบถามไปนะครับบอกว่าตอนที่เกิดเหตุก็ ตื่นกลัวอยู่เหมือนกันแรกนะครับ
เพราะว่าถูกรถประจำทางทิ้งไว้กลางทางแต่พอเห็นลุงตีรถกลับมารับ
ยืนยันว่าลุงตีรถกลับมารับนะเห็นกริยาท่าทางของลุงแล้วเนี่ย
คิดว่าคงลืมผู้โดยสารจริงไม่ได้มีเจตนาที่จะทิ้งเอาไว้นะครับ
ก็ไม่อยากให้คนเนี่ยไปด่าทอหรือว่าตำหนิลุง เรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องขำ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอแบบนี้แล้วมันก็เจออย่างนี้เขาก็เลยมาโพสต์มาบอกเล่ากัน
ก็เลยบอกอย่าไปว่าลุงเขาเลยอย่าไปตำหนิลุงเขาเลยเขาไม่ตั้งใจ
ตอนที่ลุงมาถึงลุงก็มามาขึ้นรถกันแล้ว ก็เลยเห็นอายุเยอะด้วย
ก็เลยอดขำไม่ได้ประมาณอย่างนั้น